คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งที่นะครับที่จะพากันไป
ขอโชคขอลาบกันกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เขาบอกว่าเห็งกันอย่างต่อเนื่อง

ที่วัดเสถียรวัฒนดิตหรือว่าวัดท่าควายนะครับ
ตะบนบางพุษาอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี

ครับเขากำลังจัดพิธีบวงสวงเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ชาวบ้านนะ
เขาร่ำลือกันมาว่าขอโชคเมื่อไหร่ก็ได้กลับไปเมื่อนั้น
ที่สำคัญเคยมีชาวบ้านมาขอโชคลาภแล้วได้กันไปห้างวดติด

ตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคุณผู้ชมที่เพิ่งมาเปิดฟังผม
แล้วจะตกอกตกใจใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
เราเล่าให้ฟัง เราไม่สามารถไปพิสูจน์ได้หรอกครับ

พอมันมีเสียงล่ำลือกันแบบนี้โอ้ยชาวบ้านเขาก็ไปกันสิครับ
ใกล้ถึงวันสำคัญแห่งความหวังที่ชาวบ้านก็รอคอย
อย่างว่าแหละฉันยังมีความหวังเชื่อว่าวันสิ้นเดือนแล้วมันต้องดีกว่าเดิม
ก็ว่ากันไปไปรอลุ้นกันเพียบมากันเป็นมวลมหาประชาชน

ที่มาพร้อมกับความหวังจริง
มาครั้งนี้ก็ได้อาจารย์ดังนะฮะมาทำพิธีก็คือ
โหนอาคมจากตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี

มาครั้งนี้โอ้โหคนเยอะจริง
ผมเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันนะครับว่าตำนานของต้นตะเคียนต้นนี้มีที่มาอย่างไร
ตะเคียนต้นนี้นะครับเป็นต้นตะเคียนที่ยืนต้นในวัดแห่งนี้มาตั้งแต่ชาวบ้านยังเด็ก
ก็มีความสูงประมาณสักสามสิบเมตรกว่าขนาดประมาณสองคนโอบ
แต่เมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วนะครับหลังจากน้ำท่วมตะเคียนหักโค้นลงมา
ทีนี้ไม่มีใครไปขยับเพราะต้นมันใหญ่ไง
แต่จากเหตุการณ์นี้นะครับพอตกช่วงพบค่ำชาวบ้านหลายคนที่ผ่านไปผ่านมา
เจอกับต้นตะเคียนนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าเจอกับผู้หญิงห่มสบาย
นั่งบนกิ่งต้นตะเคียนที่ล้มอยู่บนพื้น เจอแล้วทำไงอะ
อันเชิญวิ่งสิคะ โกยสิครับ รอ

คือชาวบ้านเขาเจอแบบนี้กันบ่อยมากก็เลยเป็นที่ร่ำลือกันมา
เล่าต่อกันมาเขาก็เชื่อไงว่าต้นตะเคียนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่
ก็ทำให้มีคนเริ่มมากราบไหว้ขอโชคขอพรขอลาบ
จนกระทั่งได้โชคได้ลาบกันไปก็ต้องนำชุดไทยมาแขวนเอาไว้
เพื่อเป็นการแก้บนแล้วเรื่องนี้มันพูดต่อกันไป
ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของต้นตะเคียนก็เลยมีการสร้างสาราครอบเอาไว้เพิ่มเติม
แล้วก็เชิญอาจารย์มาทำพิธีจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
นี่คือที่มาที่ไปของมันนะว่าทำไมถึงได้มีคนมาเยอะ
มีคนเชื่อกันแบบนี้เยอะมากเพราะมันมีเรื่องเล่าแบบนี้นั่นเอง
มีตำนานความเชื่อนะแล้วเขาก็มีการทำบุญนะตามความเชื่อ
ใครเชื่อถือศรัทธาก็ไปทำบุญเอาตามกำลังทรัพย์ของตัวเอง
ให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ทำใจให้สบายแล้วกัน
ถ้าคนจะโชคดีก็โชคดีแล้วนะคะคุณค่ะว่าไปเรื่องพวกนี้
บางทีมันก็ต้องรอหน่อยถึงจังหวะเวลาก็จะเป็นของเราเองนะคะ
ถูกต้องแต่ก็ย้ำคุณผู้ชมนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ